พาไปที่ขอนแก่นหน่อยคุณผู้ชมค่ะถ้าข่าวเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมรู้สึกไม่ค่อยดีแล้ว
ข่าวนี้คุณผู้ชมรู้สึกแย่เลยล่ะค่ะผู้ชายคนหนึ่งชอบไปยืนเกาะประตูรั้วโรงเรียน
ย้ำประตูโรงเรียนนะคะ ที่อำเภอบ้านไผ่ไม่ได้เกาะเปล่า มือข้างหนึ่งอะเกาะ อีกข้างหนึ่งกำ กำ
ของของตัวเองเอาไว้แล้วสำเร็จความไคร่หน้าประตูค่ะ ทำแบบนี้เลยเออ ค่ะ
คลิปนี้มีความยาว สิบสาม วินาทีคุณผู้ชม ผู้ชายคนเนี้ยแต่งกายคล้ายกับ
พนักงานส่งสินค้าคือสวมเสื้อโปโลสีเทากางเกงขายาวสีดำรองเท้าผ้าใบ
ยืนช่วยตัวเองจนเขย่งสุดอะ
แล้วคือข้างในเด็กก็นั่งกันอยู่นะ
ช่วยตัวเองจนสำเร็จความไคร้ขออนุญาตคุณผู้ชม

อันนี้เป็นโรงเรียนในอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ

ชาวเน็ตก็ช่วยกันแชร์ไปตามสื่อโซเชียล
แล้วก็รุมประนามหยามเหยียดกันสุดเลยค่ะ
นายตรีเทพเกียรติปกรณ์แอดมินเพจชาวคนข่าวคนบ้านไผ่
เล่าให้ฟังนะคะว่าลูกเพจส่งคลิปนี้มาให้

เจ้าของคลิปเนี่ยบังเอิญขับรถผ่าน
เจอผู้ชายคนนี้ยืนเกาะรั้วโรงเรียน
แล้วก็จ้องมองนักเรียนหญิงที่กำลังซ้อมเชียร์กีฬาสีกันอยู่
แล้วก็ช่วยตัวเองจนสำเร็จความไคร่
ก่อนจะขับรถกระบะออกจากที่เกิดเหตุไป

ช่วงที่เกิดเหตุก็คนก็ค่อนข้างที่อยู่อยู่เยอะนะ
เพราะเด็กก็กำลังจะขึ้นสแตนเชียร์พอดี
ประมาณนี้ซ้อมซ้อมเชียร์กีฬาสีประมาณนี้นะครับ

แต่เบื้องต้นบอกว่าขับรถคล้ายๆรถส่งของนะครับ

แล้วก็พอทำอะไรเสร็จแล้วเขาก็ขึ้นรถเลยประมาณนี้นะครับ
นายตรีเทพบอกว่าคลิปเนี้ยเขาส่งไปให้กับตำรวจภูทรบ้านไผ่
แล้วก็ข้อมูลต่างแล้วอยากให้เร่งดำเนินการตามกฎหมายหน่อย
เรื่องต้นรู้มาว่าชุดสืบสวนลงพื้นที่
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาตัวผู้ชายคนนี้แล้วนะคะ